เรื่องของส้มตำที่เห็นไปเมื่อสักครู่กับร้านสุดท้ายในสกรูปของเรานะครับ
นี่มาดูกันต่อเรื่องของส้มตำกับความแซ่บที่มันหยุดไม่ได้
โอ้ย แซ่บ แซ่บจัดแซ่บจัด
กินจนหมดจานแล้วนี่ดูเลือกด้วยนะ
กินเส้นมะละกออาจจะมีพริกบ้างนิดหน่อยแต่พอมีการเขี่ยพริกเม็ดใหญ่ๆให้ทานแล้วก็
เจ้าลิงตัวนี้แสนรู้ครับคุณผู้ชมดูให้ดีนะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเนี่ยพยายามจะตักพริกให้ลิงกิน เออ
มันรู้ทางครับเพราะแม่ไม่กินไม่กิน ให้ซดน้ำก็ไม่กิน
ไม่เอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ดจะกินมะละกอจะกินมะละกอ โอ้แซ่บ

หน่อย ไม่เอา เคลียร์ออกเป็นไง เออเนี่ยครับ คนกดไลค์กดแชร์กันเยอะ
ทีมตลอดข่าวของเรานะฮะก็เลยไปสืบจนรู้ว่าเจ้าลิงตัวนี้มีชื่อว่า
ว่า น้องบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญ บังเอิญกินชาเย็นเหรอลูก
ด้วยชาเย็นอ๋อเมื่อกี้เผ็ดมันเผ็ดมันร้อน
เอาเรียกได้ว่าบังเอิญเป็นเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทำได้หมดเลยแล้วดูแอคยังรอเลย อืม
อาร์ตเลย เจ้าของก็คือคุณน้ำหวานครับ
ตอนนี้เนี่ยนะ คลิปของคุณน้ำหวานเวลาเขาลงไปเนี่ย
ในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นคลิปของเจ้าบังเอิญเนี่ยนะ
แต่อยากจะดูแล้วก็เข้าไปดูกันได้นะครับแอปพลิเคชัน TikTok
จุดสองสามจุดน้ำหวานนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้บอกอะไรหนึ่งห้า
ไม่รู้ก็เขาเขียน อ๋อชื่อชื่อแอค
เขา ไปติดตามกันดูแล้วกันใครอยากดู
ความน่ารัก สองสามจุดน้ำหวาน เออเออเออว่ากันไปคุณผู้ชม